แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์
ปัจจุบันท่านเป็นสมาชิกวุฒิสภา
และท่านคืออดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ท่านให้ความรู้เรื่องนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับ

คุณหญิงหมอเคยเคยผ่าศพลักษณะที่ถูกสายนายอย่างนี้ไหมฮะ
เรื่องถูกไซยาไนด์เคยผ่า ครับ

ว่าเราเราเป็นคนลงมือผ่าเองนะ
เพราะว่า สีเลือดมันจะสด

มันก็จะชัดก็คือว่ามันเป็นการตายที่กระทันหันมากๆ
แต่ที่ที่เจอเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหยิบขวดผิด
หรือว่าตั้งใจฆ่าตัวตาย
แต่ไม่เคยเจอเคสที่ถูกวางยาเพียงแต่บอกว่า
ด้วยตาเปล่าเมื่อกรีดลงไปปั๊บเนี่ย
มันจะทำให้แพทย์นิติเวศจะต้องสะดุดขึ้นมาทันที

ใช่ค่ะแต่ถ้าถ้าดูภายนอกดูไม่ได้นะต้องกรีด
ซึ่งพอมันจับปุ๊บเนี่ยไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันไม่สร้างพลังงาน
พอไม่สร้างพลังงานปุ๊บเนี่ยเซลล์มันก็ขาดพลังงานมันก็ขาดออกซิเจนไปเลย
แต่ตัวเลือดอะออกซิเจนมันยังอยู่ค่ะ เพียงแต่ว่าไอ้เนี่ยมันบล็อกเอาไว้
เพราะนั่นเลือดมันแดงสดแต่เนื้อเยื่อมันขาดออกซิเจน

แสดงว่าถ้าเราดูจากภายนอกเนี่ย แต่ เราบอกไม่ได้ค่ะ
แล้วที่เขาบอกว่าถ้าดูจาก ใบหน้าหรือว่าร่างกายดูคล้ำดูดำ
คือเวลาร่างกายมันขาดออกซิเจนเนี่ยมันมันมันจะดูได้ว่าคล้ำ
แต่ว่าเพราะเอิญคนไทยเนี่ยมันก็สีเข้ม
แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นเป็นคนที่ผิวขาวก็อาจจะมีข้อที่ดูสังเกตได้
เช่นสิ่งที่เรียกว่าเลือดเลือดตกลงสู่ที่ต่ำ มันจะมีสีแดงสด
เพียงแต่ไอ้ปลายเล็บพวกเนี้ยมันก็จะคล้ำๆค่ะ
แต่กรณีนี้ก็คือที่คุณหญิงหมอบอกว่าศพถูกส่งมาผ่าพิสูจน์โดยแพทย์นิติเวช
อันนี้แพทย์สามารถรู้ได้จากการผ่าแล้วก็ดูเลือดใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือตัวคุณหมอต้องลงมือผ่าเองนะครับ
คือถ้าคุณหมอไม่ผ่าคุณหมอเดินดูไปดูศพนู้นมาอันนี้มันจะเลยไป
คือถ้ามีเจ้าหน้าที่ช่วยผ่าอาจจะจะพลาดได้ตรงนี้ก็มี

อยู่ที่ว่าเจ้าหน้าที่คนที่ผ่าถ้าเกิดเขาไม่รู้ก็มองเลือดตรงนั้นไม่ออก

แต่กรณีนี้คือต้องส่งมาผ่า
ต้องส่งมาผ่าค่ะทีนี้ถามว่าประเทศไทยมันเกิดอะไรขึ้น
ก็ต้องบอกว่ากฎหมายมันเป็นกฎหมายที่โบราณมาก
บอกว่าตายผิดธรรมชาติ ให้ชันสูตรพลิกศพ ยังไงฮะ ครับ

ไอ้ห้าอันนี้ก็มีถูกฆ่าตายโดยอุบัติเหตุ
ถูกสัตว์ทำร้ายฆ่าตัวตายตายไม่ปรากฏเหตุ
เพราะฉะนั้นไซยาไนด์มันอยู่ในอันตายไม่ปรากฏเหตุ ครับ
แต่มันไม่บอกว่าต้องทำอย่างไรบ้าง

ซึ่งมาตรานั้นเนี่ยเมื่อเดิมทีเนี่ยเป็นตำรวจกับหมอ

แต่มันถูกแก้ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสามว่าครับ
ให้ตำรวจกับหมอนิติเวชเท่านั้น
ถ้าหมอนิติเวชไม่มีก็ให้เอาหมอ

ก็ยังไม่ได้บอกว่าผ่าไม่ผ่านะคะ

ถ้ายังไม่รู้ว่าเป็นอะไรก็ให้ส่งต่อ

ถ้ามันเป็นการตายผิดธรรมชาติที่
มีคุณหมอนิติเวชอยู่ในพื้นที่
เช่นกรุงเทพมหานครเชียงใหม่ขอนแก่นพวกเนี้ย
คุณหมอมักจะเป็นคนไปดูศพเอง

แต่ถ้ามันเป็นคุณหมอที่อยู่โรงพยาบาลชุมชน

เขาอาจจะไม่ได้ส่งศพไปผ่าต่อ

ญาติบอกไม่ญาติไม่ติดใจตำรวจก็ บอกไม่ติดใจก็เลยไม่ส่ง อ่า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะ
ครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง